ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการโหวตนายกวันนี้

สรุปว่าเมื่อวานนี้หวยออกที่หมวดจรู

สารชั้นต้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีอ่านคำพิพากษา

ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงสิบห้าถึงบ่ายสามสิบห้า
สรุปยกฟ้องเพราะหลักฐานไม่ตรงเลยไม่มีเลย
แล้วก็ขัดกันกับหลักนิติวิทยาศาสตร์
เอาไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศเมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง
อย่างที่บอกไปว่าหมวดจรูนชนะ
ใช่แล้วค่ะคือจริงแล้วสำหรับคดีนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ครูปรีชาพยายามที่จะให้กองปราบเนี่ย
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งให้อายการยื่นฟ้องให้
แต่ว่าอายการตีตกเพราะบอกว่าหลักฐานอ่อน
สุดท้ายตัดสินใจรวบรวมหลักฐานแล้วก็ฟ้องเอง
หลังจากนั้นศาลก็เลยมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องกันมาที่สุดแล้ว
เมื่อวานสารพิเคราะห์จากพยานหลักฐานที่โจทย์
ก็คือครูปรีชานำสืบเกี่ยวกับการซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มีเพียงพยานบุคคลที่อ้างว่าเป็นประจักษ์พยาน
เบิกความยืนยันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการซื้อขายเท่านั้น
ฟังให้ดีนะแต่ไม่มีพยานหลักฐานอื่น
มาสนับสนุนคำเบิกความของพยานบุคคล
อีกทั้งคำเบิกความของพยานบุคคลดังกล่าว
ก็มีข้อพิรุษและขัดแย้งกันเองในหลายประเด็น
รวมทั้งเรื่องของความสามารถของพยานแต่ละคน
จดจำเลขลอตเตอรี่การใช้โทรศัพท์ติดต่อนัดหมาย
ไปรับลอตเตอรี่ระหว่างครูปีชากับเจ๊บ้าบิน
ก็คือที่อ้างตัวว่าเป็นคนขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชาเนี่ยนะคะ
การแจ้งความหลังทราบผลการออกรางวัล
และที่สำคัญคำเบิกความของพยานบุคคลที่ครูปรีชานำสืบ
ล้วนขัดแย้งกับข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
และพื้นที่การใช้งานโทรศัพท์มือถือของครูปรีชา
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย

ทำไมถึงไปแจ้งความหลังหวยออก
ทำไมถึงไม่ไปแจ้งก่อนหวยจะออก
มันก็เลยมีพิรุษต่างมากมายแล้วก็การให้การของพยาน
มันก็ไม่ตรงกันในของแต่ละคนใช่ไหมครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่สารพิจารณาประกอบพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
จำเลยก็คือหมวดจรูน
วดจรูนมีหน้าที่พยายามหาหลักฐานต่างมาหักล้าง
ในสิ่งที่โจทย์ก็คือครูปีชายื่นฟ้องถูกไหมคะ
ทีนี้สารพิเคราะห์จากข้อเท็จจริงฟังได้ว่า
แต่ครูปรีชากลับใช้วิธีนำสืบโดย
หยิบยกเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบ
มากล่าวอ้างเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกศูนย์นั่นเอง
อันนี้เขามีข้อมูลมาจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในวันนั้น
วันที่สามสิบเอ็ดคืออยู่โรงเรียนทั้งวันช่วงเย็นออกไปรับลูก
ซึ่งก็ไม่ตรงกันกับการนำสืบพยานในวันนั้นด้วย
ยังไม่หมดนะคะสารพิเคราะห์ต่อค่ะ
ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยยังคงวางขาย
อยู่บนแผงขายลอตเตอรี่ของเจ๊พัดในวันที่ สามสิบ ตุลา
แต่ครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือจากเจ๊บ้าบินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบ
นั่นแสดงว่า ลอตเตอรี่ที่ครูปีชาไปซื้อจากเจ๊บ้าบินเนี่ย
ไม่ใช่ลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกไหม ครับ ใช่
แต่เมื่อทราบผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
เจ๊บ้าบินเนี่ยเห็นภาพถ่ายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลก็คือ

คือเจ๊พัดเขาถ่ายรูปไว้คือวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสิบ
ปรากฏลอตเตอรี่เลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก อยู่บนแผง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ๊บ้าบินแกก็เลยคิดว่า
ได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้จากแผงเจ๊พัด
แล้วนำไปขายต่อให้กับครูปรีชา
เพราะฉะนั้นเจ๊บ้าบินก็เลยคิดไปว่า
ครูปรีชาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แกก็เลยยืนยันนอนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะตั้งแต่ตอนต้น
ว่าแกนี่แหละเป็นคนขายลอตเตอรี่

พูดจนครูปีชาแบบเชื่อเลยว่าเออใช่อะ
บอกว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อเนี่ย
เลขหน้าสามตัวมันไม่ตรงกับรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะที่มีคลิปเสียง
มีการสนทนากันที่อ้างกันว่าฝากฝั่งเนี่ย
ฝากฝั่งผู้ชายเป็นครูปีชาฝากฝั่งผู้หญิงเนี่ยคือเป็นเจ๊บ้าบิน
แล้วมีการพูดคุยกันคือเจ๊บ้ายิบินเนี่ยพยายามที่จะบอกว่า
ครูครูถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ฝากฝั่งครูปีชาปลายสายบอกว่าผมไม่ถูก
เนื่องจากว่าเลขสามตัวหน้าไม่ตรงกับรางวัลที่หนึ่ง
ครั้งแรกครูปีชาปฏิเสธไปแต่เจ๊บ้าบินเนี่ยก็พูดค่ะ
ย้ำแล้วย้ำอีกหลายครั้ง ว่าครูปรีชาถูกรางวัลที่
เอาล่ะจุดนี้ครูปีชาเริ่มลังเลใจแล้วผมถูกเหรอใช่ผมใช่ไหม
ก็คนซื้อบอกไอ้คนคนขายบอกอย่างนั้นนี่ เออ
จนในที่สุดครูปีชาก็เข้าใจด้วยอีกคนว่า
ผมถูกรางวัลที่หนึ่งตามที่เจ๊บ้าบินบอก
แม้ขณะนั้นครูปีชาจะไม่มีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อยู่ในมืออยู่ในครอบครองก็ตาม
จนกลายเป็นที่มาของการไปแจ้งความจำได้ไหม
ครูปรีชาไปแจ้งความคือวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้า
ว่าตัวเองทำลอตเตอรี่หล่นหาย
ทั้งที่จริงไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่แรก

ดังนั้นครูปรีชาสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าครูปรีชา

ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือครูปรีชาไม่มีอำนาจฟ้องจำเลย
สารจึงพิพากษายกฟ้อง
ก็ชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ
หลังสารอ่านคำพิพากษาคดีหวยสามสิบล้านเสร็จสิ้นครับ
นายตั้มหมวดจรูนพร้อมครอบครัวและกองเชียร์ออกมายืนสัมภาษณ์หน้าศาล
ให้กับสื่อมวลชนโอ้ยใบหน้ายิ้มแย้มโล่งอกโล่งใจนะ
รอกันมาร่วมสองปีทีเดียวนะฮะ
จรูนก็บอกว่าขอบคุณความยุติธรรมที่ยังมีให้ครับ
เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพูดความจริงมาตลอด
รอแค่เวลาให้ความจริงปรากฏและวันนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วครับ
ส่วนทนายตั้มเองก็บอกว่าคำตัดสินเป็นไปตามคาดเพราะว่า
พยานบุคคลฝ่ายครูปีชานั้นเบิกความไม่สอดคล้องต้องกันเลย
กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็เคยบอกแล้วว่าคลิปเสียงสามารถใช้ในการสืบพยานได้
เพราะว่าพิสูจน์แล้วว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
แล้วเจ้าของคลิปเสียงก็อนุญาตให้ปอทเนี่ย
นำโทรศัพท์มาตรวจสอบเมื่อได้คลิปเสียงมา
ครูปีชาพยานก็เซ็นรับทราบว่า
ก็เป็นเสียงของทั้งครูปีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบินจริง
คือได้มีโอกาสพูดคุยกับนักกฎหมายต่างนะคะ
เวลาที่จะสืบพยานหลักฐานต่างในโจทย์เนี่ย
พยานหลักฐานที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นศาลเองก็ใช้จุดนี้แหละค่ะ
ในการพิเคราะห์แล้วก็ในการพินิจพิจารณา
จากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของคลิปเสียง
ที่ฝ่ายโจทย์เองแล้วก็เพื่อนของครูปีชา
ก็คือพวกเจเจทั้งหลายอนุญาตให้ปอทนำไปตรวจพิสูจน์

หลังจากนี้ก็เขาบอกว่าจะมีการยื่นคำร้อง
เพื่อขอให้สารพิจารณาคดีแพ่งด้วย
เพราะว่าไปอายัดเงินรางวัลที่เหลืออยู่
สักประมาณยี่สิบห้าล้านเอาไว้เพื่อถอนอายัดออกมาครับ
ใจไปได้เยอะเลยจากที่คอยมารอคอยมาก็ปีกว่าเนาะ ปีกว่านี่ก็ มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง ไม่ต้อง อธิบาย ก็คงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องไปปรึกษากันอีกทีกับครอบครัวกับ หลังจากนี้จะทำอะไรต่อไปคะ
ฒนา แต่วันนี้ความจริงปรากฏเนี่ยนะครับนอกจากตำรวจกองปราบแล้วยังมีตำรวจปอทด้วยนะครับก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่
ตำรวจนะครับที่ เอาพยานหลักฐานมาเนี่ยนะครับทำให้คนที่โกหกนะครับไม่สามารถที่จะหลุดรอดไปได้เลยนะครับ
วันนี้ผมคิดว่าคำพิพากษาออกมาเนี่ย

หรือพยานของเขาที่ให้การขัดกันเองนะครับ

ได้วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่า
คลิปเสียงใช้พิสูจน์ได้นะครับ
ว่ากระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิดนะครับ

เจ้าพนักงานท่านได้ตัดสินด้วยว่า

ว่าทางครูปีชาเนี่ยนะครับ
ได้มีการ เซ็นยินยอม

แล้วที่ผมเคยบอกกับพี่สื่อมวลชนว่า

เขามีการรับคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ย

ไอ้คลิปว่าพ่อไม่ได้ซื้อนะครับ

ไม่ไม่ใช่เลขไอ้ห้าสามสามนะครับ
เหล่านี้เขาได้รับไปในชั้นพิจารณา

แล้ววันนี้ศาลก็เอาใช้ตรงนี้มาในการพิจารณาด้วยนะครับ

มันเป็นสามสามเจ็ดก็ไม่แน่ใจนะ

คุณพูดไม่ได้ต้องเหนือกว่านี้ เอาเหรอ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนเขา เสียงเหนือหน่อยเนาะ มาดูฝากฝั่งของคนที่
เราอยากเห็นใบหน้าที่สุดหลังจากศาลมีคำพิพากษายกฟ้องนี่ออกมาหลังจากศาลท่านตัดสินเสร็จ นะ ก็ก็เปลี่ยนนะ เป็นไง สีหน้าเป็นไงบ้าง คือในโลกโซ
ก็จะบอกว่าสีหน้าครูเนี่ยมีกังวล ดูหน้าหมอง คล้ำอะไรแบบนี้โลกโซ เชียลก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันอะ เออมีกังวลมีกังวลเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ มันออกทางแวว ตา ยิ้มได้ แล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมแต่ก็ ยังยิ้มได้ เห็นไหม

อันนี้มันเป็นประโยคไฮไลท์นี่เป็นคีย์เวิร์ดของครูปีชา

ถูกต้องครูปีชาพร้อมกับทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อสีหน้านั้นดูเคร่งเครียดไปนะ
เพราะว่าไม่สามารถจะฟ้องหมวดจรูนได้
แต่ก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายบอกว่าเดี๋ยวมีภาคต่อภาคสอง
อุทธรณ์โดยจะขอกลับไปศึกษาคำวินิจฉัย
ก่อนให้ละเอียดไปหาข้อโต้แย้งมาหารักฐานมา
ตามหลักแล้วจะต้องยื่นอุทธรณ์ในหนึ่งเดือน

แต่ว่าเขาบอกว่าจะเร่งให้เร็วขึ้นมีภาคสองแน่นอน
ไปฟังเสียงของทนายกับทางด้านของครูปรีชานะฮะ

เดี๋ยวเราต้องมาต้องคัดคำพิพากษาของศาลมาพินานะครับ
แล้วก็ก็ต้องเอาพยานหลักฐานที่ที่ทางศาลท่านได้วินิจฉัยไปนะครับมาโต้แย้งอ๋อก็
เราก็ยังเราก็หลายประเด็นในส่วนที่ยังเรายังยังไม่เห็นพ้องด้วยนะครับ
เช่นในส่วนของตัวแม้ว่าการตัดสินมาในวันนี้
แต่ก็ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าทางจำเลยเป็นเจ้าของหวยนะฮะ
ถามว่าเครียดไหมการมีคดีความนะครับก็
ก็ไม่ได้สบายใจแต่เราก็ถือว่าเราคือเรื่องจริง
แต่เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป นะครับ
ครูมองไหมคะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น
เป็นส่วนหนึ่งที่แม่ค้าเป็นคนมาบอกครู
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ในเสียงเนี่ยครูยังยืนยันว่า
ไม่รู้ว่าเลขตัวหน้าคืออะไร

เพราะว่าขอประชุมทีมทนาย
เพื่อทำข้อมูลในการอุทธรณ์ต่อไปก่อนนะครับ

คือตอนนี้นะครับเรื่องหวยเป็นของใครเนี่ยนะครับ
อย่างที่ท่านทนายได้แนะนำไปแล้วชี้แจงไปแล้ว
ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องกลับไปปรึกษา
หารือแล้วก็ทบทวนกันนะครับ
อีกครั้งหนึ่งว่าตรงไหนที่เราจะต้อง
เตรียมเรื่องของอุทธรณ์ต่อไป นะครับ

พอหลังจากคำตัดสินบอกครูขี้โกหกจริงหรือเปล่าคะ
คือประชาชนที่ตัดสินเขาก็ตัดสินมาตั้งนานแล้วนะครับ
แต่เราก็ถือว่าความจริงก็คือความจริง
ตอนนี้เราก็ต้องใช้สิทธิ์กฎหมายต่อไป

ครูครับสรุปครูซื้อหวยวันที่ สามสิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเจ็ด ครับ ซื้อหวย สามสิบเอ็ด

แล้วครูปีชามีโทษไหม
คือเรื่องนี้ครูปีชาเป็นโจทย์ในการยื่นฟ้อง

เห็นว่าหลักฐานต่างทุกอย่างเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันยกฟ้องปั๊บเนี่ย
ครูปีชาไม่ได้มีโทษเรื่องนี้
แต่ถ้าเกิดฝากฝั่งของทางด้านหมวดจรูน
จะมีการเรียกค่าเสียหายอันนี้
ฟ้องกลับได้หมวดจรูนฟ้องกลับครูปีชาได้
แต่ว่าในคดีนี้ยกฟ้องไปแล้วครูปีชาก็ไม่มีโทษ
ไม่แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประเด็นตามต่อมาจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้คือคดีนี้สารยกฟ้องหมวดจรูนนะ
เป็นคดีที่ครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องเองก็คือ

หลังจากนั้นจำได้ใช่ไหมคะเป็นประเด็นรองต่อมา

วดจรูนฟ้องกลับก็คือกรณีเบิกความเท็จ
แจ้งความเท็จสารจำหน่ายคดีไว้ค้างไว้
เพราะฉะนั้นศาลมีสิทธิ์ที่จะหยิบคดีเหล่านี้เนี่ย
มาพิจารณาต่อโดยใช้หลักฐานชุดเดียวกันกับคดีหลัก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปดูสารตั้งต้นของคดีหลัก
การพิจารณามีความเสี่ยงสูงนะคะที่ครูปีชาอาจจะติดคุก
คดีนั้นคดีเบิกความเท็จเบิกความเท็จที่เหลืออยู่
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมตัดสินได้แล้วล่ะ
ว่ามันเป็นของใคร ก็ฟังประโยคสุดท้าย
เมื่อกี้จากที่เราให้ฟังเสียงคือนักข่าวก็ยังย้ำถามนะ
ครูปีชาสรุปครูเนี่ยซื้อหวยวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ สามสิบ
เขาบอกว่า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสินักข่าวพยายามถามว่า
ครูปีชาสังคมบอกว่าครูเป็นคนขี้โกหกนี่ก็ตอบเบี่ยงไป
แต่อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นบทเรียนของสังคมนะคะ
ก็คือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่เป็นตัวตั้งต้นเลย
ก็คือตำรวจตั้งแต่ระดับโรงพักระดับจังหวัดระดับภาคผู้การภาค
จำได้ไหมพลตำรวจตรีสุธิพวงพิกุลพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุก

คำถามคือท่านเหล่านั้นล่ะจะโดนอะไรบ้าง
ถูกต้องนะฮะเขาว่ามีภาคสองก็รอดูภาคสองต่อไป
แต่ผมเชื่อว่าสังคมได้ตัดสินไปแล้วว่าใครเป็นเจ้าของหวยชุดนั้น